พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวนี้กันต่อที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
คุณยายวัย แปดสิบเก้า ปีถึงกับหลั่งน้ำตาเลย
หลังสิบปีที่ผ่านมาได้รับเงินผู้สูงอายุ
ก็เป็นได้รับเงินผู้สูงอายุมาตลอดกว่าสิบปีนะคะ
วันดีคืนดีก็มีหนังสือมาขอคืนเงินจำนวนนี้ร่วมกว่า แปดหมื่น บาท
เนื่องจากไปตรวจสอบพบว่าคุณยายเนี่ยได้รับเงินบำนานพิเศษจากลูกชายที่เสียชีวิตไปแล้ว
ยายทำอะไรไม่ถูกร้องไห้เลยนะคะ
เพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเงินเนี่ยไม่ใช่น้อยๆ นะคะ แปดหมื่นกว่าบาทอืม

นี่คือนางบวนโลสุวรรณอายุแปดสิบเก้าปีนะคะ
เป็นชาวบ้านตำบลเจริญศุขอยู่ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์
ร้องเรียนมาที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
บอกว่าถูกกรมบัญชีกลางส่งหนังสือเรียกคืนเงินผู้สูงอายุย้อนหลังเป็นเวลาสิบปี
จากที่เคยได้รับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้า
จนมาระงับจ่ายในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปลายปีที่แล้ว
รวมเป็นเงินทั้งหมด แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท
แถมยังไม่รวมดอกเบี้ยนะคะ

มีดอกเบี้ยด้วยอันนี้ยังไม่รวมค่ะ
หนังสือดังกล่าวถูกส่งไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลอบตเจริญสุขให้เหตุผลว่า
ให้เหตุผลว่าคุณยายบวนขาดคุณสมบัติ
เพราะได้รับเงินบำนานพิเศษจากลูกชาย
คือจ่าสิบเอกจักราวุธโลสุวรรณ
ทหารสังกัดมธบยี่สิบเอ็ดนครราชสีมา
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ค่ะ

หลายคนคงจำได้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ
เหตุการณ์ครั้งนั้นต้นสังกัดจ่ายเงินให้กับพ่อและแม่ค่ะ
คนละ ห้าพัน บาทต่อเดือน
แต่หลังจากนั้นสามีเสียชีวิตเหลือยายคนเดียวค่ะ
ยายก็ได้รับเงินบำนานลูกชายเดือนละ ห้าพัน บาท
แต่คุณยายบอกว่าเงินชราภาพที่ได้มาเนี่ย
ก็ กรณีที่ไม่ได้ประกอบอาชีพเนี่ยนะคะไม่มีรายได้
เงินจำนวนนี้เนี่ยยายบอกว่ามาใช้มาอยู่กินเนี่ยก็แทบจะไม่พออยู่แล้ว
ตอนนี้เองยายก็ป่วยหลายโรคค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจขาดเลือดหัวใจโตสมองฝ่อโรคซีด
จ่ายเงินค่าจ้างรถเนี่ยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ย
เดือนเดือนนึงเนี่ยหลายรอบมาก เออ
ทีนี้พอมาถูกเรียกเงินคืนแบบนี้เนี่ยนะคะ
มืดแปดด้านค่ะ ไม่มีปัญญาไปหาเงินไปคืน อืม
แล้วก็งงเหมือนกันว่าทำไมจู่ๆเนี่ยกรมบัญชีกลางเพิ่งจะมาเรียกคืนเบี้ยผู้สูงอายุ
มันกี่ปีแล้วเนี่ย แล้วทำไมถึงไม่ตรวจสอบตั้งแต่แรก สิบปีค่ะ
แล้วทำไมไม่ทักท้วงตั้งแต่เริ่มแรก เออ

ทั้งที่ระบบราชการนี้ก็ตรวจสอบได้อยู่แล้ว
แต่ปล่อยให้ล่วงเลยมาจนถึงสิบปีค่ะ

ก็เลยอยากมาถามนักข่าวว่า
เขาเอาที่เอาเงินคืนแล้วเขาจะเอาดอกเบี้ยด้วย

ผมถามแทนคุณยายสามข้อ
หนึ่งคุณยายจะรู้ไหม

หน่วยงานราชการเนี่ยทำไมเพิ่งมาตรวจสอบทำไมเพิ่งจะมารู้

ไอ้เงินแบบนี้ผมถามคุณผู้ชมที่ดูข่าวอยู่เนี่ย
ถามจริงถ้ามีเงินทางราชการโอนเข้าแบบนี้
โอ้นี่ไม่ใช่เงินฉันฉันคงไม่เอาไปใช้
คุณจะเอาไปใช้หรือคุณจะไม่เอาไปใช้

แล้วยายถามมาคำนึงฉันไม่ได้ไปกู้เขาทำไมมาเก็บดอกเบี้ยฉันด้วย
เออคิดดอกอีกต่างหาก

คุณยายก็ให้สัมภาษณ์ไปด้วยเสียงสั่นเคลือ
ทีนี้ไปคุยกับลูกของคุณยายค่ะ
ชื่อว่านางรัตดาวันโลสุวรรณอายุหกสิบหกปีนะคะลูกสาวเนี่ย
โอ้โหเล่าให้ ทีม ข่าวฟังทั้งน้ำตาร้องไห้แบบนี้ค่ะ โอ้ ร้องไห้ เลย
บอกไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วลำพังตัวเองก็ลำบากเอาตัวไม่รอด
มีภาระเลี้ยงดูลูกสามคนทำนาขายข้าวผ่อนหนี้ ธก สแต่ละปียังไม่ พอเลยดิฉันสงสารแม่เนี่ย
มีโรคประจำตัวด้วยคือหอบหืด
ตอนนี้เป็นเนื้องอกที่ปอดรุมร้าวมาอีก
หากถูกดำเนินคดีเนี่ยขอยอมนะคะยอมเลยยอมติดคุกแทนแม่เลยค่ะ

โอ้นะคะ
ทีมข่าวเราไปหาคำตอบมาจากกรมบัญชีกลางเหมือนกันนะคะ
ไปคุยกับทางกรมบัญชี กลางชี้แจงเหมือนกันบอกว่าทีนี้ก็
เนื่องจากว่าหลักเกณฑ์ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย
ได้กำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
จะต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับบำนานเบี้ยหวัดบำนานพิเศษ
หรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกัน
ในกรณีนี้คุณยายได้เบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็มีบำนานพิเศษ

แต่เดิมเนี่ยอบต.เจริญสุขเป็นผู้จ่ายเบี้ยยังชีพ
ผู้สูงอายุให้แก่นางบวนตลอดมา
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการดำเนินการ
โครงการบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม

เหมือนแบบดูข้อมูลใหม่นะคะ
ระหว่างกรมบัญชีกลางและกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น

ทีนี้พออบตมีหนังสือสอบถามไปยังกรมบัญชีกลาง
ให้ตรวจสอบฐานข้อมูลผู้รับบำนาน
ว่านางบวนเนี่ยเป็นผู้รับบำนานหรือไม่
ทีนี้พอมีการไปตรวจสอบกรมบัญชีกลาง
ก็พบว่านางบวนเป็นผู้รับบำนานพิเศษ
ก็เลยมีหนังสือตอบอบตไป
ส่วนกรณีที่ได้รับเงินเบี้ยสูงอายุโดยไม่มีสิทธิ์
ทางอบตจะเรียกคืนตามขั้นตอนและวิธีการอบต.

ไม่ได้อยู่ในอำนาจของกรมบัญชีกลางที่จะดำเนินการ
แต่ว่าด้วยความห่วงใยและก็ความเข้าใจความเดือดร้อนของประชาชน
ก็มอบหมายให้คลังจังหวัดบุรีรำเนี่ย
ไปประสานอบตเร่งชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้สูงอายุ

คุณเพิ่งจะมาตรวจสอบข้อมูลปีที่แล้วแล้วมาไล่เอาเงินคืนไป
แล้วชาวบ้านจะเอาเงินจากไหนไปจ่ายให้พร้อมดอกเบี้ย
ไม่แล้วที่สำคัญคือเรื่องแบบนี้นะครับ
ผมว่าถ้าถ้าจะแบบว่าคุณยายต้องคืนเงินนะ
ทั้งที่ไม่ได้ตรวจสอบว่ามันซ้ำซ้อนหรือเปล่า
ก็ต้องไปถามด้วยว่าพี่ทำถูกได้ต้นทางหรือเปล่า
ทำไมไม่ตรวจสอบก่อนตอนนั้นว่ามีการรับเงินกี่ทาง

เพราะเป็นหน่วยงานราชการเหมือนกันแล้วก็แหมมันนานเกินไปอืม